ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะแหมอ่านข่าวนี้
เข้าใจความรู้สึกเข้าใจหัวอกคนที่อยากมีลูกจริงนะคุณทัศนัย
พ่อแม่คู่นี้เขาพยายามมาห้าปีกว่าต้องการจะมีลูก
ท้ายที่สุดค่ะมีลูกจริงแล้วตอนนั้นเนี่ยคือท้องได้เจ็ดเดือนแล้ว
ก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าหมอเนี่ยวินิจฉัยผิดพลาด
แล้วท้ายที่สุดลูกเจ็ดเดือนตายนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้พ่อแม่คู่นี้เขาก็เลยบอกว่าจะยังไม่เผาศพลูกสาวเด็ดขาด
กว่าจะได้รับความเป็นธรรมเนี่ยค่ะสองสามีภรรยาก็เดินขึ้นโรงพักเลย
นางสาวชุติมาประวัติอายุ สามสิบห้า ปี กับสามีที่เดินตามหลังมา
ก็ไปพบตำรวจภูทรเสม็ดที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเมื่อวานนี้
สิ่งที่พ่อแม่คู่นี้เขาจะไปหาตำรวจเนี่ย
ต้องการแจ้งความเอาผิดกับโรงพยาบาลเอกชนค่ะที่ชนบุรีนี่แหละ
คือหมอวินิจฉัยผิดพลาดจนทำให้ลูกสาววัยเจ็ดเดือน
อยู่ในท้องเนี่ยเสียชีวิตเธอก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ตอนนั้นเนี่ยท้องได้ เจ็ด เดือนแล้วนะ
ตัวคุณแม่มีอาการหน้ามืดแล้วก็มือเท้าชา
ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชน
เบื้องต้นเนี่ยคุณหมอที่เป็นคุณหมอเวรก็ให้ยามากิน
แล้วตัวแม่เองก็ขอพบสูตินารีแพทย์ขอนอนโรงพยาบาลนะอยากดูอาการ
แต่โรงพยาบาลปฏิเสธค่ะบอกว่าเนี่ยคุณแม่เพิ่งท้องเจ็ดเดือนเอง
ยังไม่ถึงกำหนดคลอดแล้วเนี่ยตรวจเช็คชีพจรของเด็กแล้ว
น้องก็ยังชีพจรดีอยู่นี่คะเอากลับบ้านเถอะ
ทีนี้พอถึงบ้านค่ะคุณผู้ชมอาการของคุณแม่ยังไม่ดีขึ้น
แม่ก็เลยตัดสินใจกลับไปโรงพยาบาลเดิมอีกครั้งหนึ่ง
รอบนี้ก็ไปเช็คนะคะปรากฏว่าชีพจรของเด็กเนี่ยมันเต้นอ่อน
แล้วโรงพยาบาลเขาวินิจฉัยกลายเป็นว่าเกิดภาวะคันเป็นพิษ
แล้วโรงพยาบาลเอกชนนี้เขาก็บอกว่าอุปกรณ์ของเขาไม่พร้อม
ก็เลยรีบส่งตัวคุณแม่ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลชนบุรี
ท้ายที่สุดค่ะแม่ต้องคลอดแบบกระทันหัน
แล้วลูกก็เสียชีวิตนะคะ

ยายามกันอยู่ห้าปีกว่าค่ะ
คือทำทุกวิถีทางที่จะทำให้มีลูก
แล้วสุดท้ายก็ตั้งท้องสมใจนะคะ
ก็ดูแลประคบประงมคือท้องด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ
แล้วแม่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ที่คุณหมอวินิจฉัยผิดพลาดจนทำให้ต้องสูญเสียลูก
หลังจากนี้คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะไปร้องต่อแพทยศภา

ส่วนศพลูกสาวเนี่ยเก็บไว้ที่หนองกะค่ะ
แล้วก็จะยังไม่ประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
จนกว่าแม่จะได้รับความเป็นธรรมนะคะ